ต่อกันที่ลูกสาวกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม

คุณพ่อคุณแม่จะออกอาการห่วงลูกสาวมากเป็นพิเศษ
แต่ไม่เกิดขึ้นกับบ้านของพ่อเปิ้ลกับแม่จูน
บ้านนี้เขาไม่มีกังวลเลยนะคะ
จะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะกับช่วง
จ๊ะแจ๊ะริมจอ พูดก็พูดนะคะ ใครจะสวยก็สวยปะ ใครจะเสียก็เสียปะ ไปก่อนเลยไม่ต้องรอ
เพราะสำหรับชีออกัสและออเกรสนั้น เน้นความ enjoy
สองหนึ่งไปไหนไปออกกำลังกายพี่ขอบคุณนะคะสองคนเนี้ยคืออะไร
เออสองคนนี้คืออะไร กินอย่างเดียว กินอย่างเดียว
ออกกำลังกายบ้างไหม ทำไมอะคะ ไม่ เบื่อ เบื่อ เบื่อ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ ก็ออกกำลังกายอะมันน่าเบื่อ เสียเหงื่อ แถมยังเสียพลังงาน
นกเก๊กเนาะ ป้าเข้าข้างหนูพันเปอร์เซ็นต์ Pardon?